ซึ่งวันนี้มีปรากฏการณ์สำคัญทางดาราศาสตร์เกิดขึ้น
นั่นก็คือปรากฏการณ์สุริยุปราคานั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะเห็นเป็นสุริยุปราคาบางส่วน
ใช่ค่ะใกล้บ้านเราที่สุดที่เห็นเต็มที่เป็นวงแหวนเลย

วันนี้เรามีหลากหลายพื้นที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามภาพบรรยากาศกัน

ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่สงขลาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามบรรยากาศกันได้

ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ด้านบนเนี่ยคือคุณคุปตนัน
คุณคุปตนันอยู่ที่ตึกของไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
อยู่ชั้นดาดฟ้ารอรายงานอยู่นะคะ
ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะว่ากรุงเทพมหานครที่บังมากที่สุด

ใช่ค่ะแล้วก็ด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นคือ

ช่วงเวลาที่จะบังก็คือประมาณเที่ยงแปดนาที
จะบังมิตรมากที่สุดนั่นเองนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้เลยค่ะ
ที่ดาดฟ้าของไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณคุปตนันรอรายงานอยู่
เราไปชมปรากฏการณ์สุริยุปราคา
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ติดตามรายงานจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ

รวมมาถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่บนชั้น สิบสาม นะครับของสตูดิโอไทยรัฐทีวี
เพื่อที่จะชมหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ
เพราะว่าถือว่าเป็นแอนนัวของปรากฏการณ์สุริยุปราคานะครับ
เรามีมาก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งแล้วนะครับในช่วงต้นปี
นี่ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า
ถ้าหากจะชมปรากฏการณ์นี้คุณผู้ชมสามารถที่จะชมได้ผ่านกล้องโทรทัศน์
รวมไปถึงถ้าหากมีแว่นที่สามารถที่จะกรองแสงได้

แต่ถ้าหากชมด้วยตาเปล่าถือว่าเป็นอันตรายนะครับ
โดยเฉพาะใครที่อยู่บริเวณทางตอนบนอยู่ในเมืองไทย
เพราะว่าการเกิดสุริยุปราคาในครั้งนี้ไม่ได้เป็นสุริยุปราคาเต็มดวงนะครับ
ดังนั้นจึงมีแสงของดวงอาทิตย์สามารถที่จะส่องเข้ามาถึงดวงตาของเรา

โดยในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับจะเห็นสุริยุปราคาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ
โดยการเกิดสุริยุปราคาต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้จึงช่วงต้นปีเมืองในของเราไม่ได้เจอปรากฏการณ์นี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ในช่วงปลายปีนี้เราจะได้ชมกัน
ซึ่งหลายจุดหลายพื้นที่ได้ชมกันแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมา
ซึ่งตอนนี้ช่วงเที่ยงถือว่าเป็นช่วงที่จะได้เห็นการเคลื่อนตัวของดวงจันทร์เข้าไปบดบังดวงอาทิตย์เยอะที่สุดนะครับ
กรุงเทพมหานครอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
จุดที่เห็นเยอะที่สุดก็คือบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยก็คือในพื้นที่ภาคใต้
โดยปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่โลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับ
ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือดวงจันทร์จะไปบดบังเงาของดวงอาทิตย์นะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าในเมืองไทยของเรานั้นเห็นเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นหรือเรียกว่า สุริยุปราคาแบบวงแหวนนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้ต่อไปปรากฏการณ์นี้ก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่หลายคนจะเริ่มรู้สึกได้สัมผัสนะครับ
ก็คือการเย็นตัวลงของอุณหภูมิ
หมายความว่าหลังจากการเกิดสุริยุปราคาในครั้งนี้แล้วอุณหภูมิในหลายพื้นที่ก็จะเย็นลงนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสาน
ใครที่อยากชมปรากฏการณ์นี้แบบเห็นจริง
ลักษณะการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์เข้าบทบังเงาของดวงอาทิตย์สามารถที่จะชมได้จากโทรทัศน์นะครับจะ
สามารถเห็นภาพได้ชัดเจนกว่าการที่ออกมาดูด้วยตาเปล่า
ซึ่งเป็นอันตรายแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีความปลอดภัยสูงเท่านั้นนะครับ
จะสามารถชมปรากฏการณ์ด้วยตาของตัวเองได้
ดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับใครที่จะชมสามารถที่จะชมได้ตามท้องฟ้าจำลองนะครับ
วิทยาศาสตร์ต่างที่จัดเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมเพลียง
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ชมปรากฏการณ์นี้นะครับ
และนี่คือการรายงานสดนะครับสถานการณ์การเกิดสุริยุปราคาบางส่วนนะครับ
หรือว่าวงแหวนจากชั้น สิบสาม สตูดิโอไทยรัฐทีวีนะครับ

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าทางพื้นที่ภาคใต้จะได้เห็นมากกว่า
คือกินพื้นที่เข้ามาเนี่ยประมาณถึงเจ็ดสิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากคุณทัศนัยโค้ดทองรายงานสดมาจากจังหวัดสงขลา

เฝ้ารอชมปรากฏการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมดูนาฬิกาประมาณเที่ยงกับเก้านาทีแล้ว
ณเวลานี้ครับเป็นเวลาที่ดวงจันทร์ได้บดบังดวงอาทิตย์มากที่สุด
ในการเกิดสุริยุปราคาในประเทศไทยในพื้นที่ของจังหวัดสงขรา
เพราะตอนนี้กำลังเกิดขึ้นคุณผู้ชมดูบรรยากาศกันก่อน
ประชาชนเยาวชนมารอดูจำนวนมากซึ่งเวลานี้เป็นเวลาที่พีคที่สุด
ของการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาแล้วแสงแดดเนี่ยเริ่มลดความอ่อนแรงลง
บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรไปชมภาพสดๆจากกล้องและเลนพิเศษของเราณ
ตอนนี้คุณผู้ชมไปดูดวงอาทิตย์ด้านบนเลยเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
คุณผู้ชมแบบนี้มองตาเปล่าตาบอดได้นะครับเพราะว่าการเกิดในครั้งนี้
ไม่ได้เกิดแบบว่าบทบังมิตรทั้งหมดมันทำให้ยังคงมีแสงของดวงอาทิตย์
อดส่องลงมาถ้ามองด้วยตาเปล่าจะตาบอดได้ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ
หรือว่าใช้เขาเรียกว่าหน้ากากออกเหล็กนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ
อธิบายชัดๆแบบนี้ถ้าใครไม่เข้าใจอันนี้ครับ บางส่วนที่เกิดขึ้นในไทยเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้นะฮะแบบนี้จะไปเกิดขึ้นที่ซาอุคุณผู้ชมคือวงแหวนนะฮะ
แล้วก็ที่สิงคโปร์ก็จะเห็นเป็นวงแหวนกับแบบเต็มดวงมิตรแบบนี้เลย
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์บรรยากาศของประชาชนกับเยาวชนที่มาชมในวันนี้กันหน่อยว่าเขารู้สึกอย่างไร
นี่มาคนนี้กำลังส่องอยู่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตคุยด้วยกับกล้องนิดนึง
ชมหรือยังตอนนี้บทบังเยอะสุดแล้ว

ประทับใจเหตุการณ์นี้ไหม

ก็ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้มาเหมือนกัน

แต่ได้จังหวะมองดูพอดีตอนนี้พีคสุดพอดีเลยนะฮะ

ภาพที่เห็นดวงอาทิตย์เป็นสีอะไรครับ สีส้ม

เยอะแล้วค่ะ ตอนตอนแรกมายังไม่มี เยอะสุด

บอกความประทับใจเชิญชวนคุณผู้ชมนิดนึง
ตอนนี้ส่องได้อยู่

ก็เชิญชวนให้ชมกันแล้วกันเนอะขอบคุณมากนะครับ

มาคุยกับพี่หน่อยเชิญครับเชิญครับ

ยังไงบ้างครับ ฮะ ใช่

สวยไหม เด็กแถวนี้เขินคุณผู้ชม
นี่ฮะเป็นบรรยากาศสดที่ให้ชมตอนนี้
ณหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพันศาจังหวัดสงขรา
คุณผู้ชมครับนอกจากสิ่งที่เราได้เห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาแล้วเนี่ย
ต้องบอกว่าการเกิดปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ในครั้งนี้มันมีผลทางโหราศาสตร์ด้วย
มีการเคลื่อนย้ายของดวงดาวแล้วจะมีผลกับคนที่เกิดราศีใดบ้าง
สำหรับเรื่องสุริยุปราคานะครับก็ต้องต้องบอกกันว่าจริงๆส่งท้ายปี
ดวงดาวแรงทิ้งทวนเวลาเกิดสุริยุปราคาเน
ในภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าราหูอมอาทิตย์
คุณก็ต้องระมัดระวังอย่าไปทำอะไรที่มันแปลกๆ
กิจกรรมที่มีความโลดโผนเสี่ยงภัยอันตราย
ก็ต้องระวังและที่สำคัญคือต้องมีสติให้มากขึ้น
หรือคนโบราณเนี่ยเขาจะมีการสวดคาถา นะครับบทหนึ่งเขาเรียกว่าคาถาสุริยะบัพพา
แล้วก็จันทประภานะครับเป็นคาถาที่เอาไว้กันเคราะห์
หรือว่าการคลาดจากสุริยุปราคาหรือแม้กระทั่งจันทรุปราคาได้ด้วยครับ
นี่ครับหน้ากากออกเหล็กคุณผู้ชมหยิบมาเลยครับแล้วก็ส่องไป
นี่เห็นเหมือนกันแต่ว่าแสงที่เห็นจะเป็นแสงสีเขียวเพราะว่า
เลนกระจกนั้นคนละอย่างกันนะฮะรวมทั้งถ้าใครไม่อยากส่องด้วยตาตรงนี้
นี่ใครมีอุปกรณ์แบบนี้ในครัวที่มันเป็นรูแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
เอามาส่องกลางแจ้งครับเงาที่ตกกระทบที่พื้นเห็นไหม
มันจะเป็นครึ่งหนึ่งของดวงอาทิตย์ก็สามารถเห็นเหมือนกันเด็ก
มาเล่นได้ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ในครัวแบบนี้คุณพ่อคุณแม่พาลูกทำก็ได้
หรือเอากระดาษมาเจาะเป็นรูมาส่องดวงอาทิตย์นะฮะแล้วก็มาส่องให้ตกกระทบกับพื้นแบบนี้
ก็สามารถรับชมได้เหมือนกันนี่เยาวชนยืนชมเต็มไปหมดเลย
อีกครั้งถ้าใครพลาดชมในวันนี้นะฮะอีกครั้งหนึ่งเดือนมิถุนายนปีหน้าเป็นบางส่วน
แต่ถ้าอยากชมแบบวงแหวนหรือเต็มดวงรออีกหนึ่งร้อยปีถึงจะได้ชมกันนะครับ

คุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ
แล้วก็ยังชมกันต่อได้ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ
จนถึงประมาณบ่ายสองห้านาทีครับ
ดวงจันทร์จะเคลื่อนออกไปจากดวงอาทิตย์ทั้งหมดเลยนะครับ
รับชมได้ตอนนี้เลยครับแต่ย้ำว่าอย่ามองเกินห้าวินาที
เสร็จปุ๊บเอาลงแล้วค่อยส่องใหม่เพื่อเป็นการถนอมสายตานะครับ
และนี่คือบรรยากาศสดนะฮะจากหอดูดาวเจ็ดรอบเฉลิมพระเกียรติที่สงขลาครับ
และผมทัศนัยไปทุกที่รายงานสดจากสงขลาครับ
ค่ะขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะไปทุกที่จริง
แล้วก็อย่างที่คุณทัศนัยย้ำเลยคือคุณผู้ชมมาดูได้
แต่อุปกรณ์ก็คือต้องพร้อมนิดนึงไม่ใช่ว่าใส่แว่นกันแดดธรรมดาแล้วจะไปมองได้นะ
อันนี้เดี๋ยวสายตาจะมีปัญหานะคะยังไงก็ต้องมีอุปกรณ์
ถ้าเป็นแผ่นเอ็กซาเรย์เขาบอกว่าต้องเป็นแผ่นเสียที่มันมืดน่ะ
คือจะเห็นว่าแบบเป็นขาวเทาไม่ได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นต้องใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องด้วย
นี่แหละค่ะเรามีภาพบรรยากาศอีกสี่จุดให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
จุดแรกด้านบนทาง ซ้ายมือซ้ายมือของมุมจออุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าจะบดบังมากที่สุดประมาณ
แล้วช่วงเวลาที่จะบดบังมากที่สุดคือตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นาที
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเริ่มคลายแล้วนะคะ
อันนี้คือจุดที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินทรที่เชียงใหม่
ใช่ทีนี้ดูด้านบนนะคะไปทางทางด้านของขวามือบ้าง
อันนี้เป็นหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติที่นครราชศรีมาโคราชค่ะ
ใช่ค่ะที่นี่จะบังมากสุดประมาณ
แล้วช่วงเวลาที่บังมากที่สุดก็คือช่วงประมาณเที่ยง สิบเอ็ด นาที
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือก็เริ่มคลาย แล้วเหมือนกัน คือเริ่มเคลื่อนออกเหมือนกัน
ทีนี้อีกจุดนึงนะคะดูทางล่างขวาก่อน
ล่างขวานะคะเป็นหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติสงขลาค่ะ
เพราะว่าทางซ้ายมีการเคลื่อนกล้องนิดนึงนะดูทางขวาก่อน
ทางขวาก็คือที่คุณทัศนัยอยู่แล้วก็รายงานมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่สงขลาเนี่ยจะเห็นบทบังมากที่สุดคือ
แล้วจะบดบังมากที่สุดคือช่วงเวลาเที่ยง แปด นาทีนั่นเองนะคะ ค่ะ
และอีกมุมหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะทางซ้ายล่างเนี่ย
ก็เป็นจุดที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติฉะเชิงเซาเหมือนกันพอดีอ่า
บางทีมันมีเมฆบังนะคะก็จะมองไม่เห็น
คือคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะตรงที่ฉะเชิงเซาทำไมมันเต็มดวงหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะแล้วก็ที่ฉะเชิงเซาเนี่ย
จะบังประมาณ ห้าสิบหกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาที่จะบังมากที่สุด
บังมากที่สุดก็คือเที่ยงแปดนาทีนั่นเอง
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทั้งสี่จอบนหน้าจอตอนนี้เนี่ยนะคะ
ชวนดูทั้งสี่จุดสังเกตการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้
และช่วงเวลาการเกิดเนี่ยนะคะจริงเกิดตั้งแต่ช่วงสาย
คือประมาณ สิบ โมงถึงบ่ายสองโมง แล้วก็จะชัดที่สุดคือช่วงเที่ยง
ตอนนี้ที่หน้าจอนะคะฝั่งซ้ายล่างที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่คุณผู้ชมจะ เออเห็นภาพกลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้ว
เขาบอกว่าเรื่องของสุริยุปราคาบนโลกจริงเนี่ย
ปีนึงมันเกิดได้ประมาณอย่างน้อยสองครั้ง
มากที่สุดต่อปีที่จะเกิดขึ้นได้เลยก็คือห้าครั้งต่อปี
ซึ่งครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ
เดี๋ยวจะข้ามเป็นปีใหม่แล้วนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นภาพที่คือหลายๆคนอยากจะเห็น

แต่ว่าอย่างของเราประเทศไทยตอนนี้เป็นแบบบางส่วน
ก็เลยอาจจะไม่เห็นเป็นวงแหวนนะคะ
ถ้าเกิดจะเห็นแบบนั้นเนี่ยแบบเป็นวงแหวน
ก็คือสามารถดูได้ที่สิงคโปร์นั่นเองค่ะ
ทีนี้เมื่อสักครู่คุณจุธารัฐบอกว่า

ที่ไทยเราจะเห็นเป็นบางส่วนเหมือนกัน
ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปี หกสาม นั่นเอง